ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของนักเรียนช่างไฟฟ้าคุณผู้ชมค่ะ
เลิกเรียนภาคค่ำก็กลับบ้านนะคะปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงเสียชีวิตหนึ่งค่ะ
บาดเจ็บอีกสาม นี่ก็คือเหตุการณ์ที่คนไปเรียนหนังสือแล้วไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วเหมือนกันนะคะ
ทุ่มครึ่งวันนี้ค่ะนักเรียนอาชีวะสถาบันแห่งหนึ่งย่านคลองสามวามีนบุรีเลิกเรียนภาคค่ำ
ระหว่างทางกลับบ้านก็ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อผ้ามิดชิดค่ะ
แล้วใช้อาวุธปืนไล่ยิงตรงแยกวัดแสนศุกร์ถนนสุวินทวงศ์มีนบุรี
กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยก็พยายามขี่รถหลบหนีก็ยังไล่ยิงต่อเนื่องต่อเนื่องไปจนถึงหน้าห้างโลตัสมีนบุรี
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมทำให้นายตังอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักเรียนช่างไฟฟ้าปวชปีหนึ่ง
ถูกยิงเข้าที่ซี่โครงซ้ายและหัวไหล่มีแผลกว่าสิบแห่งเพื่อนก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
ทั้งหมดไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนายตังเสียชีวิตนะคะ
เพิ่งเข้าเรียนชั้นปีหนึ่งปวช เนี่ยค่ะ
ล่าสุดบ่ายวันนี้ครอบครัวไปรับศพในตังค่ะมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลาดประเขา
ญาติพี่น้องก็เสียใจนะคะกับความ
นางจารุวัฒน์ซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกชายเนี่ย
ไม่ใช่เด็กดื้อเลยเป็นคนไม่ดื้อแล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาส
เป็นคนที่ทำงานแล้วส่งตัวเองเรียนหนังสือค่ะ
เขาเคยบอกกับแม่บอกว่าจะเรียนให้จบ
แล้วจะทำงานส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่แก่เท่า
เหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับลูกแม่บอกว่าไม่เคยรู้ว่าเป็นเรื่อง

แต่ว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ
ไปทำงาน เลิกงานห้าโมงก็เริ่มเรียน เลิกเรียนเสร็จก็ประมาณเกือบสองทุ่มเพื่อนก็มาส่งเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกวันเขาไม่เคยใส่เสื้อสถาบันหรือเก็บอะไรไปนะเขาแต่งตัวธรรมดาไปเรียนกันทุกวันก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีเรื่องมีอะไรกับใครไม่ไม่

เพราะว่าน้องไม่เคยมีปัญหา
ใคร

เขารู้เขาเห็นเพื่อนเขาแล้วว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็ไม่เคยทำตัวอย่างนี้

ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ที่มาติดตามความคืบหน้าคดีบอกว่า
ฝ่ายคนเจ็บให้การบอกว่ามาเจอกันโดยบังเอิญ

ก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นการก่อเหตุของอริต่างสถาบัน
หรือว่าเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่เขม่นกันนะคะ

คาดว่าน่าจะทราบตัวผู้ก่อเหตุและนำตัวมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้ค่ะ